ความสง่างามสมพระเกียรติของพระเมรุมาตร
ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรนะครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราได้ทราบข่าวการก่อสร้างพระเมรุมาตร
แล้วก็สิ่งประกอบต่างนะครับเป็นขั้นตอนมาตามลำดับ
และล่าสุดในขณะนี้ได้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะครับ
ใช่ค่ะถือเป็นพระเมรุมาตรที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
ในรอบร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งวันนี้ก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้เข้าไป
บันทึกภาพความยิ่งใหญ่และสมพระเกียรติของพระเมรุมาตรนี้ค่ะ
ส่วนรายละเอียดต่างนะครับท่านผู้ชมครับ
พระเมรุมาตรที่จัดสร้างขึ้นในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบพิษ

โดยเมื่อวานนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงยกนพประดนมหาเสวตชัดขึ้นสู่ยอดพระเมรุมาตร
ซึ่งเป็นฉัดขาวขลิบทองเก้าชั้น
ที่เป็นเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ
ในพระเจ้าพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
สำหรับพระเมรุมาตรในหลวงรัชกาลที่ เก้า ออกแบบโดยนายก่อเกียรติทองผุด
นายช่างศิลปกรรมกรมศิลปากรเป็นพระเมรุมาตรทรงบุษบกเก้ายอด
มีชั้นเชิงกรอนเจ็ดชั้น
ผังพื้นที่ใช้งานเป็นสี่เหลี่ยมจตุรัสค่ะ
ขนาดกว้างด้านละ หกสิบ เมตร สูง ห้าสิบ เมตร สี่สิบเก้า เซนติเมตร
ซึ่งภายหลังขยายส่วนยอดบุษบกขึ้นไปตามเทคนิคในการก่อสร้าง
ทำให้เมื่อวัดจากฐานถึงยอดจะมีความสูงประมาณห้าสิบห้าเมตร
หรือมีความสูงเทียบเท่าตึกสิบเจ็ดชั้น
ถือเป็นพระเมรุมาตรที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในรอบร้อยกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
เป็นสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้นในการพระบรมศพ
สะท้อนถึงพระเกียรติยศของพระมหากษัตริย์
และในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระประมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ได้จัดสร้างขึ้นอย่างสมพระเกียรติตามพระบรมราชอิสริยยศ
สำหรับรูปแบบของพระเมรุมาตรในหลวงราชการที่ เก้า
ถูกคิดและรังสรรค์ขึ้นมาใหม่ค่ะ
โดยมีกรอบแนวคิดจากแบบพระเมรุมาตร
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่
รัชกาลที่ห้า รัชกาลที่หก และรัชกาลที่แปด
ส่วนหนึ่งของการสร้างพระเมรุมาตรให้มีบุษบกเก้ายอด
เพื่อให้เลขเก้าเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อแทนถึงความเป็นพระเมรุมาตร
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
อกจากนี้ยังได้คำนึงถึงประโยชน์การใช้สอย
เพื่อให้บุษบกทั้งเก้ายอดมีหน้าที่การใช้งานที่แตกต่างกันออกไป
ไม่ว่าจะเป็นบุษบกองค์ประธานซึ่งอยู่ตรงกลางสุดของพระเมรุมาตร
บุษบกหอเปลื้องทั้งสี่มุมในชั้นชาลาที่สอง
และบุษบทสร้างทั้งสี่มุมในชั้นชาลาที่สาม
ขณะที่พื้นชั้นล่างสุดของพระเมรุมาตรเป็นลานอุตราวัด
ประดับตกแต่งด้วยสัตว์มงคลสี่ชนิดประจำอยู่ทั้งสี่ทิศ
อันได้แก่ช้างม้าโคและสิงที่คอยพ่นน้ำลงสู่สระอโนดาตเบื้องล่าง
ซึ่งการจัดสร้างพระเมรุมาตรครั้งนี้มีการขุดสระน้ำ
ณพื้นที่ชั้นล่างสุดของพระเมรุมาตร

ไม้ดัดไม้ดอกและไม้พุ่ม
รวมไปถึงรูปปั้นสัตว์หิมพาน

ที่ออกแบบโดยยึดตามคติโบราณ